เวลาที่คุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดนัดขี่รถจักรยานยนต์ไปนะคะ
ลงจากรถตรวจสอบทรัพย์สินให้ดีนะคะ

เราลืมพอลืมแล้วเดินไปเที่ยวตลาดสักพักนึง
ควักกระเป๋ามาจ่ายเงินหรือว่าหาโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ย
ไม่เจอพอไม่เจอแล้วคิดย้อนกลับไป
อยู่รถแน่เลยกลับไปบางทีมันอาจจะไม่อยู่แล้วด้วย

เขาเร็วแป๊บเดียวเขาขโมยได้แล้ว

หลังจากนั้นกลับมาดูไม่เจอแล้วนะคะ
ก็เลยขอไปดูกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
เห็นคนร้ายคนนี้เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เนียนเดินมาหยิบโทรศัพท์มือถือ

เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัดวังมุกแลนด
ถนนลงหาดบางแสนในจังหวัดชนบุรีค่ะ
เด็กหญิงถิติยาพรราวิชัยอายุสิบห้าปี

เล่าให้ฟังเธอบอกเธอเสียดายนะคะ
โดยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

เธอและเพื่อนก็เลยแวะมาเที่ยวตลาดนัดกันหน่อยนะคะ
แล้วก็จอดรถจักรยานยนต์ไว้ข้างร้านแว่นตา
โดยวางกระเป๋าเป้ไว้ที่หน้ารถ
และมีกระเป๋าใบเล็กใส่โทรศัพท์มือถือแขวนอยู่ด้วย
ซึ่งเมื่อนึกขึ้นได้ว่าลืมโทรศัพท์มือถือ

แต่ปรากฏว่าถูกขโมยไปแล้วค่ะ
ผู้เสียหายบอกด้วยว่ารู้สึกเสียดายโทรศัพท์มือถือ
เพราะเก็บออมเงินซื้อมาในราคา แปดพัน กว่าบาท
ก็เลยอยากจะร้องขอให้ผู้ก่อเหตุเอาโทรศัพท์มาคืน
เพราะเป็นโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวที่เธอมี
และยังไม่รู้ว่าจะต้องเก็บออมเงินอีกเมื่อไหร่